ก้านคือคำใช้เรียกเถาสั้นที่เชื่อมต่อดอกหรือใบในการผูกลวดลายไทย
เมื่อนำก้านมาผูกเป็นลักษณะแถวโค้งบรรจบกันเห็นทั้งก้านและลายดอกไม้ต่อกัน
คือลายที่เรียกว่าลายก้านแย่ง
แต่ถ้ามีการผูกลายซ้ำเรียงซ้อนต่อเนื่องกันขึ้นไปในพื้นที่หน้ากระดานที่มีดอกไม้ต่อกับก้านสั้นๆสลับกัน
เรียกว่าก้านต่อดอก และลวดลายของก้านที่สร้างความวิจิตรการตาให้กับลายไทย คือก้านขด
ที่นำก้านมาม้วนขดเดินลายเป็นเถาเป็นวงต่อเนื่องซ้ำกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน